กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับมีเรื่องของช้างที่เป็นภาพที่หาดูได้ยาก

อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
พากันลงเล่นน้ำคลายร้อนสงกรานเหมือนเรานี่แหละนะคะ
ซึ่งจุดนี้ก็เป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำหน้าหน่วยป้องกันไฟป่า
กิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดทางไปน้ำตกป่าละอู
นักท่องเที่ยวเห็นเจ้าหน้าที่เห็นก็โอ้โห
ตาตื่นใจเพราะว่าไม่ได้เห็นช้างจำนวนเยอะขนาดนี้

ซึ่งก็มีช้างช้างใหญ่สิบห้าตัวช้างรุ่นมีงาหนึ่งตัว
ช้างรุ่นไม่มีงาแปดตัวช้างเด็กห้าตัว

นี่ช่างภาพชอบเลยนะได้บันทึกภาพสวยไว้นะฮะ
นั่นน่ะสิบริเวณฝายยกระดับน้ำห้วยป่าเหลากิโลเมตรที่ยี่สิบแปด
ก็พบโขลงช้างจำนวนยี่สิบแปดตัวเหมือนกันนี่อีกจุดหนึ่ง
เป็นช้างขนาดใหญ่สิบสามตัวช้างรุ่นมีงาหนึ่งตัว

ช้างเด็กสองตัวช้างเกิดใหม่สองตัว
จุดนี้ก็ลงเล่นน้ำคลายร้อน
เจ้าหน้าที่อุทยานแก่งกระจานก็บอกว่า
ถ้ารถชนิดใดก็ตามผ่านมานี่นะคะ
ก็ขอให้ใช้ความเร็วไม่เกินสิบห้ากิโลห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
หากจะหยุดรถให้หยุดห่างจากช้างอย่างน้อย สามสิบ เมตร
หากช้างป่าเดินเข้าหาก็ให้เคลื่อนรถหนี
หรือจอดจนช้างเดินลงถนนไป
จึงค่อยเคลื่อนรถผ่านไปห้ามใช้แตรห้ามส่งเสียงดัง

เพื่อเผื่อว่าเกิดเหตุอะไรจะได้เคลื่อนไปอย่างรวดเร็วนะ